ต่อกันที่ช่วงการวิเคราะห์การลงทุนแล้วก็สภาวะทางเศรษฐกิจนะครับ
วันนี้เราอยู่กับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
เป็นผู้ช่วยกรรมการภูมิในการสายงานค้าหลักทรัพย์

เป็นภูมิในการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงครับ
สวัสดีครับคุณก๊อฟและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
กลับมาอัปเดตข่าวสารด้านข้อมูลการลงทุนนะครับ
ยังคงเดินหน้าทำจุดสูงสุดใหม่ของบ้านเรานะ

เรียกว่าตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวา
โอ้โหหลังจากที่เหมือนเดินซึมมานานนะ ใช่
ช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเดินหน้าขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ
เลยทำให้ตลาดหุ้นไทยช่วงนี้รู้สึกว่าได้รับความคึกคักนะครับ ใช่
ทั้งนักลงทุนในประเทศและนักลงทุนต่างประเทศนะครับ
ซึ่งล่าสุดเองดัชนีเนี่ยปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุด

บอกโอ้โหใน ยี่สิบสาม ปีที่แล้วนี่เราจุดสูงสุดนี่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม จุด อืม
นะครับหลังจากนั้นก็ลง ลงมาตลอดนะ
เพราะว่าคราวนั้นก็คือตั้งแต่ช่วงก่อนวิกฤตนะตลาดเศรษฐกิจเรานี่คึกคัก
ตอนนี้พี่นิดมองยังไงต่างชาติเนี่ยเขาโอ้โหขนเงินมาลงทุนแล้วเริ่มขนเงินมาลงทุนแล้ว

ก็ผมมองว่าก็มีโอกาสนะครับ โอกาสเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยในส่วนของตัวเลขของ กำไร นะครับของบริษัทจดทะเบียนเน ครับ อืม ครับ
ถ้าดูจากบทวิเคราะห์ ของฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะ ครับ

วิเคราะห์เราก็มองว่ากำไรของไตรมาสสามกำไรของไตรมาสสี่เนี่ย มันน่าจะมีอัตราเร่งตัวขึ้น
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยกิจกรรมในเชิงเศรษฐกิจเนี่ย ก็เรียกว่าชะลอลงไป ครับ
ชะลอลงไป ไตรมาสสามไตรมาสสี่ปีนี้ กิจกรรมทางธุรกิจนะ
โฆษณาการทำมาหากินอะไรเงี้ย ก็น่าที่จะฟื้นตัวขึ้นมาใช่ไหมฮะ

เพราะอย่างนั้นเองในตัวเลขทางด้านงบการเงิน
ตัวเลขทางด้านผลประกอบการก็น่าจะฟื้นตัวกลับขึ้นมาถูกไหมฮะ
ถูกต้องแล้วก็ในส่วนของตัวอัตราเร่งตัวเนี้ย
ในส่วนของ ฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ย
ก็มองว่ามันจะยาวนานไปจนถึงประมาณไตรมาสสองของปีหน้า
โอ้คือพูดง่ายว่าไม่ใช่มาประเดี๋ยวประดาวแล้วแบบนี้

เพราะงั้นกำไรก็จะทำจุดสูงสุดใหม่ไปเรื่อย
ถูกต้องนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าในขณะที่เรากำลังปรับปฏิรูปตัวเราเอง

การเลือกตั้งเนี่ย ในปีหน้าหลายคนค่อนข้างคาดหวัง
โอ้เห็นท่านนายกบอกว่ากันยาปีหน้า แต่แบบว่ามีเงื่อนไขนะ อ่าต้องปรองดองกัน ใช่ อ่า ถ้าแก้กฎหมายทันนะ
ครับ อืมฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ตลาดเนี่ยดูเหมือนมีอะไรที่สิ่งดีๆรออยู่
นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเวลาเราเข้าสู่ในช่วงของไตรมาสสุดท้ายของปีเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ นักวิเคราะห์มักจะมีการพิจารณาดูตัวเลขกำลงกำไรปีหน้าละ
มองไปข้างหน้าแล้ว แล้วก็จะเขียนบทวิเคราะห์ออกมากันค่อนข้างมากทีเดียว
ครับ แต่ที่ถ้าปีหน้าเนี่ยหลายคนเนี่ยมองในทิศทางตรงกัน อืม
ว่าเอ้ยปีหน้าเนี่ยโอกาสที่กำไรจะโตได้ เศรษฐกิจจะดีต่อเนื่องได้ ครับ
ทำให้เซนติเมนต์เนี่ยรู้สึกว่าจะมีความเชื่อมั่นสูงมากขึ้น

แล้วหลายคนเริ่มกังวลครับเพราะว่าในช่วงเร็วนี้เองเนี่ย
ต่างชาติเองก็ไหลเงินเข้ามาลงทุนบ้านเราเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลย
ตั้งแต่ต้นปีเองเนี่ยก็จะเป็นพวกตราสารหนี้นะ พันธบัตรต่อเนื่องเลยครับ
แล้วก็ตลาดหุ้นตอนนี้เริ่มเข้ามาแล้วครับพี่นิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ซื้อไปวันเดียว สี่พัน กว่าล้าน แล้วก็ตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันเองเนี่ยนะครับอ๋อใช่
แต่เมื่อวันศุกร์นี่วันเดียวล่อไป สี่พัน ล้านเลย อย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่าเริ่มมีความกังวลอืม
เดี๋ยวไหลเข้าไหลออกเข้ามา เก็งกำไรระยะสั้นหรือเปล่าฮะ อืม อืม
ซึ่งผมคิดว่าเวลาเม็ดเงินไหลเข้าตลาดหุ้นเนี่ย เรามองยากเหมือนกันนะ ครับ

เออไม่รู้ ไม่มีไม่มีอะไรเอาไปอุณหภูมิไปวัดนะ เออ ใช่ถูกต้องแต่สิ่งที่เราจะทำได้เนี่ย ผมคิดว่าอยู่ที่เราต้องช่วยกันครับ ครับ อื
เงินที่เข้ามาประเดี๋ยวประดาวเนี่ยถ้ามาอยู่เมืองไทยแล้วได้ผลตอบแทนใช้ได้
แล้วมองไปข้างหน้าสิ่งทุกอย่างมันมีแต่ดีขึ้นไง
มันก็จะทำให้เงินร้อนเนี่ยกลายเป็นเงินเย็นได้
คือแทนที่เขาว่าจะเข้ามาปุ๊บเข้ามาเกรงกำไรข่าวนิดนึง

มีความต่อเนื่องของผลประกอบการของนโยบายภาครัฐก็จะทำให้ตัวนักลงทุนต่างชาติ
มีความมั่นใจและลงทุนบ้านเราในระยะยาวมาก

เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเม็ดเงินเนี่ยเขาอยู่กับเรานานเนี่ย
แน่นอนครับในส่วนของคนไทยในประเทศ

นะครับแต่ต่ำนานเกินไปต่ำมากไปก็ไม่ดีนะ
เพราะว่าคนที่พึ่งพาในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย

ที่จะต้องกินดอกเบี้ยทุกวัน
อันนี้ก็มีอยู่ค่อนข้างมากเหมือนกัน
ครับแล้วพูดถึงดอกเบี้ยแล้ว
สัปดาห์นี้โหทั่วโลกกำลังจับตา
ในเรื่องของการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา

จะเอายังไงดีเรามีมุมมองยังไงดีกับดอกเบี้ย
แล้วถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ยเราจะกระทบเราไหมครับพี่นิด
ครับก็ของเราเนี่ยเรายังมองว่าการประชุมใน เร็วๆนี้เนี่ย

นะครับแม้ว่าในส่วนของตัวเลขอัตราเงินเฟ้อ
ของอเมริกาล่าสุดเนี่ยประกาศออกมาเนี่ย
ก็เรียกว่าปรับตัวขึ้นนะ
ถ้าเงินเฟ้อขึ้นนี่หมายความว่ามันมีโอกาสที่ดอกเบี้ยจะขึ้นตาม
ถูกต้องนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยอัตราเงินเฟ้อที่ประกาศออกมาเนี่ย
ยังต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าเป้าหมาย ยังน้อยอยู่
เป้าเป้าหมายเป้าหมายเขาอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วก็เรียกว่าตอนนี้ถ้าเราดูเนี่ยในส่วนของบทสัมภาษณ์ ของสมาชิกนะ อืม ครับ
ที่อยู่ในบอร์ดที่จะพิจารณา อัตรา ดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยอืม
พวกเฟดสาขาเงี้ยนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเสียงแตก

ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยยังสบายใจอยู่
ว่ายังว่าเอ๊ะยังไม่อาจจะขึ้นเต็มที่นะ
ใช่ครับ แต่นี้ถ้าเราดูในเรื่องของตัวทิศทางของอัตราดอกเบี้ยนะ
เขาก็จะบอกว่าอะเขาจะให้สมาชิกแต่ละคนเนี่ย
มาลงความคิดเห็นของตัวเอง นะครับอืม
เราก็จะพบว่าปีนี้อาจจะอยู่ตรงนี้นะ
ครับ แต่ปีหน้าเนี่ยสมาชิกหลายคนเนี่ย
ยังมองในเรื่องของปีหน้าอัตราดอกเบี้ยสหรัฐจะขึ้น สาม ครั้ง

แต่ปีนี้โดยรวมดูแล้วน่าจะทรงไปก่อน
น่าจะส่งไปละ แล้วอย่างนี้เศรษฐกิจบ้านเรา
เศรษฐกิจด้านการลงทุนจะเป็นยังไงบ้าง
อเมริกายังไม่ขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้ครับ
โอ้ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมคิดว่าคนเนี่ยปรับวิว นะครับ อืม
แล้วก็เริ่มเห็นเม็ดเงินเนี่ยที่ออกจากตลาดทุน ของอเมริกาครับ
เพราะคาดหวังกำลีกำไรมากเกินไป
คราวนี้ก็เริ่มไหลกลับมาเอเชีย
เราก็เลยเห็นช่วงนี้เอเชียรวมถึงประเทศไทยเนี่ย

ถ้าสมมุติว่าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเขาต้องมุฟเงินกลับแหละ ใช่
เพราะว่าส่วนต่างดอกเบี้ยอาจจะมีผลในเรื่องของการลงทุน
แต่ถ้าชะลอไปในระยะถัดไป
ก็อาจจะทำให้ในเรื่องของเม็ดเงิน

อเมริกาเองทั้งยุโรปเองเนี่ย
อาจจะไหลเข้าเอเชียได้มากขึ้น
เพราะงั้นก็จะทำให้ตลาดหุ้นไทย
ก็มีแนวโน้มที่จะคึกคักไป

ก็คอยติดตามนะครับกับเรื่องของการลงทุน
นะครับและอัปเดตข่าวสารการลงทุน
นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบพระคุณครับ